ส่วนช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้นะคะอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
ทำให้เรื่องของโลหิตเป็นสิ่งที่มีความต้องการนะคะศูนย์รับบริจาคโลหิต
ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่นค่ะ วอนผู้ใจบุญให้ร่วมกันบริจาคโลหิตนะคะ
หลังจากที่เลือดทั้งสี่กรุ๊ปตอนนี้ขาดแคลนอย่างหนักค่ะ
ประชาชนทยอยบริจาคโลหิตที่ศูนย์รับบริจาคโลหิตภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งโรงแรมโคสะเพื่อสำรองไว้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการแนะนำและตรวจร่างกายด้วย นางวิราสินีชัยมณีค่ะ
เป็นหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า
โลหิตสำรองที่อยู่ในการดูแลรักษาของศูนย์ตอนนี้เหลือเพียงร้อยละหกสิบเท่านั้นนะคะ
ซึ่งถือเป็นจำนวนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับความต้องการของโรงพยาบาลต่างๆ
ที่ขอรับการสนับสนุนในแต่ละวัน ปัจจุบันมีผู้บริจาคโลหิตประมาณวันละ ยี่สิบห้า
ถึงสามสิบ คนเท่านั้นนะคะ หัวหน้าภาคการบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก
กล่าวว่าขณะนี้จังหวัดขอนแก่นอยู่ในภาวะขาดแคลนเม็ดโลหิตแดงอย่างหนักในสี่กรุ๊ป
เพราะว่าความต้องการใช้โลหิตจากทั้ง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดในโรงพยาบาลภาครัฐ
แล้วก็เอกชนร้องขอมาสูงกว่าวันละหนึ่งร้อยยูนิต
แต่สามารถส่งให้ได้เพียงวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ยูนิตเท่านั้นนะคะ
เนื่องจากประชาชนมาบริจาคโลหิตน้อยมากค่ะ
ขณะที่การรณรงค์รับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่
แม้ว่าจะได้มาจำนวนมากแต่ว่าเป็นเพียงชั่วคราว

ทำให้ช่วงเทศกาลสงกรานปีนี้นะคะ
ต้องบริหารจัดการโลหิตร่วมกับโรงพยาบาลขอนแก่น

เพื่อเตรียมรับมืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ